คุณผู้ชมนั่งทำประชินย้อนวันวานกันหน่อยดีกว่านะฮะพาไปดูภาพซุปตาคนบันเทิงค่ะ
ช่วงนี้ขุดรูปเก่ามากันอีกแล้วนะคะโพสต์ภาพย้อนวัยสมัยหนุ่มกันค่ะ
นอกจากความสวยหล่อคง มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าใครเป็นใครกันบ้างค่ะ
เริ่มกันที่สามหนุ่มแก๊งนี้เลยนี่คือหล่อเหมือนเดิมไม่ต้องเดาไม่ต้องใบ้อะไร
ทายถูกอยู่แล้วนะคะนี่นะคะประกอบไปด้วยชาคริสแมททิวแล้วก็เรย์แมคโดนัลนั่นเองนะคะ
ภาพนี้พี่แมททิวเขาโพสต์เอาไว้นะคะเขียนแคปชั่นออกตัวแซวก่อนเลย
บอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแบบว่าเข้าวงการใหม่
เมื่อกี้รายการอะไรนะพี่แจ๊คพูด วัยรุ่นยุคนั้นต้องรู้จัก ทีนทอล์กเธอทันไหมอะ
เออนะคะใช่ซึ่งแฟนคลับก็มากดไลค์กันเป็นหมื่นเลยนะ
แล้วก็มาคอมเมนต์แซวกันด้วยบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยหน้าเหมือนลูกของพวกเขาเองในปัจจุ
เราก็เลยจัดภาพเปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่าบรรดาพ่อสมัยหนุ่มเนี่ยตอนนี้หน้าเหมือนกับ
รักดีพี่แมททิวก็หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

พี่ชาคิดเนี่ยทั้งหน้าทั้งตาทั้งผม
คือน้องโพชัดเลยคุณ ผมหยิกเหมือนกันเลยนะคะ

พี่มอสเมียวเมียวเมียวเหงา
นี่ยุคนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะคะย้อน

เป็นภาพจากละครดังเรื่องหัวใจช็อกโกแลตค่ะ

นับจากวันนี้แล้วก็สิบหกปีคุณผู้ชม

เป็นพระนางเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องมากค่ะ

เรื่องปากห้อยค่ะคือตอนนั้นน่ะ

เป็นนางเอกแบบปากอิ่มปากห้อยนะคะ

เนี่ยพี่มอสปากห้อยกว่าอ้อมอีกนะคะ
ทำไมอ้อมถึงโดนว่าอยู่คนเดียวเลย

หน้าเหมือนกับลูกของตัวเองอีกแล้ว อืม

นี่น้องสโหน่กับน้องสวรรค์นะลูกพี่มอส

ส่วนพี่อ้อมนะคะก็หน้าเหมือนน้องนาวา
น้องนาวาหน้าเหมือนแม่สิเออนี่

เขาไม่ได้สนิทกันแค่พ่อแม่นะคะ

ฟ้าน้องนาวาเสื้อสีชมพูน้องสโหน่

สองบ้านมารวมกันลูกใครลูกใครแยกไม่ออกแล้ว
มันไล่เรียกกันด้วยเนาะ ใช่ สนิทกันเนาะ

คนบันเทิงเขาก็แบบว่ามีครอบครัวแล้วก็เอามาลูกๆมาเล่นด้วยกันนะคะ